ในวงการบันเทิงกันหน่อยนะคะมีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มนะคะ
คนแรกค่ะคุณปั่นภัยบูลเกรดเขียวแก้วค่ะอายุหกสิบแปดปีนะคะ
ปั่นโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวว่าไปงานที่จังหวัดระยอง สิบ เมษายนที่ผ่านมา
หลังจากนั้นเริ่มมีอาการไอและเริ่มไม่สบายไปตรวจสิบสี่เมษายน
ผลออกมา สิบห้า เมษายนว่าติดโควิด สิบเก้า ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยนะคะ
ส่วนอีกคนที่เพิ่งโพสต์เมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมานี่เองค่ะ
คุณขันเงินนะคะเพื่อนร่วมวงไทเทเนียมนะคะซึ่งก่อนหน้านี้คุณเวย์ก็ติดโควิดสิบเก้าไป
ไปตรวจครั้งแรกเก้าเมษายนผลออกมาเป็นลบนะคะ
กักตัวไปเรื่อยจนเมื่อวานนี้ไปตรวจอีกรอบนึงปรากฏว่าผลออกมาเป็นบวกนะคะ
ว่าติดโควิดสิบเก้าก็กำลังไปเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ครับคุณขันเงินก็โพสต์เอาไว้ว่าอยากให้ทุกคนมีสติช่วยกันเฝ้าระวัง
เพราะว่าหลังจากสิบห้าวันเพิ่งมาตรวจพบเชื้อค่ะ
ส่วนดาราสาวคุณอีฟพุทธิดานะคะก่อนหน้านี้ติดโควิด สิบเก้า พร้อมกับสามี
ล่าสุดเธอโพสต์ภาพกับลูกชายน้องมีบุญแล้วก็แจ้งข่าวว่าลูกชายวัยสองขวบ
ติดโควิดสิบเก้านะคะ คุณหมอบอกว่าแต่เชื้อไม่ได้เยอะมากค่ะ โอ้โห ครับ
ส่วนคุณพ่อค่ะอาต้อยเศรษฐาและคุณแม่อาเปี๊ยกอรัญญาไม่ติดนะคะ
รวมแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่หกถึงสิบแปดเมษายนมีคนในวงการบันเทิงติดโควิดสิบเก้า
คนยังไม่ได้มีใครรักษาหายและออกมาจากโรงพยาบาลนะคะ
ยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวค่ะ ใช่ค่ะ คนแรกกับคุณสแตมนะฮะ
แต่ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ พระเอกดังของเรานะครับคุณป้องนวัด
ได้โพสต์ ลงไอจีนะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
บอกว่าติดโควิดสิบเก้านะครับโดยไปตรวจครั้งแรกเนี่ย
เมื่อสิบเจ็ดเมษายนนะครับแล้วผลออกมาบอกว่าติดนะครับ
ตอนนี้คุณป้องนวัดไปอยู่โรงพยาบาลแล้วส่วนเรื่องไทม์ไลน์ต่าง
เดี๋ยวคงมีการชี้แจงแล้วก็บอกแจ้งกันมานะครับ
อาจจะต้องเป็นขั้นตอนของการเข้าโรงพยาบาลเข้ารับการรักษาในช่วงเวลานี้ก่อนนะครับ ค่ะ